อะก็วันนี้คือมาบอยคอตผ่านผังอีกครั้งหนึ่งอ่า

ตอนนี้น่าจะครั้งที่สามนะครับ

ครั้ง ครั้ง นี้ทำไมถึงเลือกผ่อน ผันอีกครั้งนะคะ?สี่ นะฮะ ครับ
ก็เอ่อผมยังไม่เรียบร้อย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

อะไรเงี้ย ใช่ แบบส่วนใหญ่เขาจะแบบเฮ้ยอย่าเลยเหนื่อยอะไรเงี้ย เออ เรามีความรู้สึกอืมเออเออเออ
ก็ตามเราก็ต้องผ่านจุดเนี้ยไม่ว่าอาจจะเลือกจับฉลากหรือว่าจะสมัคร

มันก็เป็นสิ่งที่ ทุกคนต้องทำ
อะไรเงี้ยมันก็เป็น ส่วนหนึ่งของกฎหมายไปแล้ว

ครับกับการที่คนมองว่าดาราอาจจะมีอภิสิทธิ์ในการทำตรงนี้เรามองยังไงบ้างคะ ก็

มันก็ทำ ต้อง

ส่วนตัวรู้สึกแอบกลัวไหมแบบว่าเออจากกระแสแบบเพื่อนๆพูดมาอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นทหารแล้วมันน่ากลัวอะไรเงี้ยเราคิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้ ใช่ก็ มันก็กลั

หรือว่าต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย

ผมก็ยังมีความเชื่อว่าเหมือน

เขาก็คงเป็นการฝึกที่ถูกคิดมาแล้วแหละอะไรเงี้ย

ผมก็คิดง่ายๆแค่นี้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมก็รู้สึกว่า

ก็ เราก็น่าจะทำได้นะอะไรเงี้ย ครับ ครับถามถึงความ ความคืบหน้าเรื่องบ้านบ้างตอนนี้ยังไงบ้างแล้วคะ ครับ
ก็มีเอ่อ มีการดำเนิน
การทางกฎหมาย

ผมก็แจ้งความอะไรไปแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ย
แล้วก็มาดูกันว่าแบบเขาจะจับได้ไหม

แต่ว่า มันก็ ได้ตามดูคดี
มีบ้านหนึ่งมีกล้องวงจรปิดนะครับ
ท่าที่ผมแบบเห็นว่าเออเขาได้ได้ผ้ามาแล้ว

แต่ว่าในภาพจากในกล้องวงจรปิดก็เหมือนเขาก็ใส่

มันก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรจากตรงนั้นหรือเปล่าก็ได้
เสื้อชุดเสื้อผ้าอะไรเงี้ยแต่ว่า
ก็ต้องไปติดตามจากทางตำรวจอีกที
ว่าเขาทำทำยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
บ้านเราได้รับความเสียหายเยอะไหมคะหมายถึงว่าไม่โอ้
บ้านผมไม่ อย่าเรียกว่าได้รับความเสียหายไม่ไม่ได้ขนาดนั้นเลยครับแบบ

บ้านอื่นก็มีของหายบ้างนิดหน่อย

แต่ก็หลักๆก็คือมันเป็นเรื่องของความสบายใจของคนในหมู่บ้าน

เราก็อยากให้แบบ เออจับได้นะ
แล้วก็เราก็จะรักษาความปลอดภัยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ มันจะได้สบายใจ
เพราะว่าคือโชคดีที่ว่ามันไม่มีใครเป็นไรไง
แต่ว่าถ้ามันไม่ได้โชคดีแบบนี้อะไรเงี้ย
ก็ เราก็ คิดเหมือนกันอะไรเงี้ย
ตั้งแต่เกิด เรื่องนี่คือทำติดมากขึ้นวงจรปิดหรือยังไงไหมคะ? พอเกิดเหตุ
มีครับก็ ติดติดมากขึ้นนะครับ
แต่ว่าตอนนี้นี่แบบถ้ามาใครโผล่มานี่แบบ มีเลเซอร์ตัดหัวขาดเลยครับผมใช่
ระวังนะครับ ก็ใครที่จ้องจ้องบ้านผมอยู่นะครับ
อย่ามานะครับ อันตรายครับ ครับคือตอนแรกไม่มีเลยหรือว่าอาจจะ
ไอ้ตอนแรกไม่มีเลยครับ เราไม่คิดว่ามันจะมีใครมาขึ้นบ้านผม
ครับใช่ก็ ก็มันมันเป็นสิ่งที่
เราไม่คิดหรอกครับ ครับ เออจนมันจนมันเกิดจริงๆอะแหละ ใช่ครับก็ มันก็มีความ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราเรา แอบ หลอนๆไหมหลอนๆไหมเออ
หลอนๆตอนผมผมงงตอนตื่นเช้ามากเลยว่าแบบเฮ้ย
ก็คงก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับ
แต่ผมผมก็ไม่ได้ทราบไปไปถามอะไรเงี้ยนะ

ใครมันจะไปโดนหลายๆรอบใน ติดติดกันบ้าไม่มีหรอก

สวัสดีเรียนเชิญพี่ๆนักข่าวด้วยนะครับผมของหายหมดบ้านเลยครับ

มีกลัวเขาจะวนกลับมาอีกไหมคะ?ครับ

แต่ว่าเราทำได้แค่ในส่วนของตัวเราอะนะ

แล้วก็ทำให้บ้านเรามันปลอดภัยมากขึ้น
จะติดอะไรป้องกันระบบสัญญาณการขโมยอะไรเงี้ย
แล้วก็ติดหมดให้มันแบบ อุ่นใจเราอะเพราะว่าไอ้ปัจจัยภายนอกแบบ
เราก็ไม่รู้จริงๆว่าเขาจะจับได้ไหมใครจะมาอะไรอีก
ก็ทำได้แค่ในส่วนของเราไปก่อนครับ
ขอบคุณครับผม เหงื่อเข้าตาเลย ฝาก ที่ดีนะครับ อ๋อสงกรานต์